บางทีเนี่ยโจรมันมาในรูปแบบที่เราก็คาดไม่ถึง
หรือเรื่องของการหลอกลวงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นโจรนะ
คุยกับสาวคนหนึ่งแม่
ก็คุยไปคุยมาถูกหลอกสิคะ
โอนเงินโอนทองให้เป็นมูลค่ากว่าแสนบาทนะคุณผู้ชม
เรื่องราวเป็นยังไงเอาไปติดตามกันหน่อย
หนุ่มใจดีสายเปย์คนนี้ก็คือนายสุดปิติเหียงมณีอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ
อยู่ที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก็ไปให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคมย้อนไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะ
ตัวเองเนี่ยได้เล่นเฟซบุ๊กแล้วก็แอดไปหาสาวตามภาษานุ่มโสดละ
จนกระทั่งไปพบกับเฟซบุ๊คของหญิงสาวที่ชื่อว่าพราวปุญญวี
รูปโปรไฟล์นี่ดูดีเลยก็ทักทายพูดคุยกันปกติ
นายสุดปิติบอกว่าไม่ได้จีบนะก็คุยธรรมดาทักทายกันตามปกติ
แล้วก็เงียบหายไปผ่านมาอีกทีตุลาคมปีหกสอง
กลับมาคุยกันอีกครั้งคุณคราวนี้มันเริ่มจีบแล้ว
จีบไปจีบมาเนี่ยมีการโอนเงินให้ด้วย
ทำไมถึงได้โอนคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยฟังไปนะ
เพราะรอบนี้เนี่ยผู้หญิงเขาก็เหมือนกับว่าคุยด้วยอะค่ะ
ก็ถามถ่ายกันทำมาหากินอะไร

แล้วทีนี้มีการคุยกันเหมือนเป็นคู่รักกันเลยค่ะ
แหวนให้หน่อยพี่เขาก็ใจดีสปอร์ตค่ะ
ครับ รวมแล้วที่โอนให้ทั้งหมดเนี่ยนะ
หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ทุ่มทุนทุ่มเทไปขนาดนี้พี่สุดปิติก็หวังจะได้เจอน้องนางสักครั้งหนึ่ง
ก็เอาล่ะขอนัดเจอนะคะแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมให้เจออะ
อ้างว่ายังไม่พร้อมบ่ายเบียงมาตลอดขอคุยวีดีโอคอลก็ถูกบ่ายเบี่ยงเหมือนกัน
อืม พี่สุดปิติก็เลยเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะถูกหลอกหรือเปล่า
ก็เลยไปค้นหาข้อมูลปรากฏว่ามีคนชื่อพราวปุญญวีจริงนะ
เออ แล้วเธอก็ทำอาชีพเป็นนักธุรกิจจริงๆด้วย เออ
มีครอบครัวแล้วนะคะแต่ว่าถูกผู้หญิงอื่นเนี่ยนำภาพเธอไปหลอกลวงเอาเงิน
ตายเป็นว่ากลายเป็นว่าคุณพราวปุญวีก็โดนหลอกเสียหายไปด้วย
ครับ ทีนี้พี่สุปิติไม่ยอมสืบไปสืบมาพบว่าหญิงสาวที่ตัวเองคุยจริงๆอะ
ชื่อว่าหมิง รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้โอ้โหไม่ตรงปกเลย
คนละเรื่องเลยฮะ จริงแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นคนเลี้ยงดูคนชรานะ
จริงเธอก็มีรายได้มีงานละเดือนละหมื่นห้าพันบาท
แต่เธอที่หลอกลวงแบบนี้เพราะเธอบอกว่าต้องการเอาเงินไปเลี้ยงดูพ่อที่ป่วยที่ชราเหมือนกัน
เหมือนเรื่องนี้มันจะจบแล้วนะแต่มันจบไม่ลงจบไม่ได้เพราะว่ากะว่าจะเคลียร์ให้รู้เรื่อง
แต่เธอดันปิดเครื่องไปซะก่อนติดต่อกันก็ไม่ได้ด้วย
เอาหายไปจริง พี่เขาก็เลยไปแจ้งความนะคะ แบบนี้ทำไง
แล้วก็รอนะรอการสืบสวนสอบสวนแล้วก็อยากจะฝากบอกเรื่องนี้กับหนุ่มทั้งหลายนะว่า
ระวังสาวบางทีพูดดีพูดเพราะไม่รู้เป็นสาวจริงหรือเปล่า
ก็อาจจะถูกหลอกกันได้นะคะเพราะหนุ่มหนุ่มชนะ
ก็ฝากเตือนด้วยจริงไม่ใช่แค่หนุ่มนะที่ต้องระวังสาวก็เหมือนกันนะ
ถ้าจะเข้าไปแบบว่าคุยกันทางโลกโซเชียลเนี่ยก็ศึกษากันให้ดีก่อน
รักก็คือรัก ใช่รักก็คือรัก หลง อย่า โอนไว หลงก็คือ ถาม
ชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ คือร้องเพลงคู่คู่เหรอคะ ร้องเพลงคู่
อยากจะปลอบใจอยากจะปลอบใจเขา ไม่อยากเป็นวานเกินเกยตื้นตายนะ
ก็ต้องระวังกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ